ทีนี้ไปถึงเรื่องของโหวตเลือกนายกกันหน่อย ข้อสามเนี่ย
ในข้อตกลงเมื่อวานเนี่ยครับอาจารย์สมชัยอาจารย์สุขุมครับ
บอกว่าตำแหน่งประธานสภารองประธานที่ตกลงกันในครั้งนี้
เพื่อไทยก้าวไกล เพื่อสร้างความเป็นเอกภาพระหว่างแปดพรรคด้วย
การจัดตั้งรัฐบาล ในการเสนอและสนับสนุน
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐให้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสุดความสามารถ

ที่ผมทราบก็คือว่า ถ้าจะโหวต กันครั้งต่อไป
หมายความว่าหลังจากมีพระราชองค์การแล้ว ครับ
ผมเชื่อว่าการโหวตนายกรรมตรีจะมีครั้งเดียว

เมื่อวานอาจารย์วันนอร์ผมเพิ่งสัมภาษณ์ในไทยรัฐนิวโชว
หลังจากที่ก้าวไกลเพื่อไทยแถลงกันเนี่ย
อาจารย์วันนอบอก ถ้าจะให้โหวตเนี่ย
ถ้าครั้งแรกไม่ผ่านก็จะให้โหวตอีกสักครั้งสองครั้ง
ถ้าเกินจากนั้นเนี่ยมันจะดันต่อลำบาก
คือถ้าคิดแบบเก่านะโหวตครั้งหนึ่งโหวตสองครั้ง
แล้วจากนั้นก็ค่อยไปโหวตของเพื่อไทย นะ
แล้วมันก็ซอฟต์หน่อยเพราะว่าเพื่อไทยกับ ก้าวไกลเขาฝากเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมยังพูดว่าโหวตครั้งเดียว คนจับตาทั้งประเทศ
ถ้าโหวตแล้วเนี่ยไม่ได้คุณพิธาคุณพิธาไม่ผ่าน
ผมว่าคนเขาไม่อยู่นิ่ง
โหวตครั้งเดียวนี่คืออาจารย์คิดว่าจะมีชื่อคุณพิธาคนเดียวไหม

ฝั่ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดคิดว่าจะเสนอแข่งไหม ไม่

เราดูจากการเลือกรองประธานคราวนี้นะ
ที่ ทีนี้ผมว่าคือผมว่าคนก็จับตาดู
มติมหาชนเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาชัดเจนว่า
ให้พิธาแคนดิเดตของ ก้าวไกลเป็นนายก
แล้วถ้าไม่ได้เป็นไม่ว่าจะวุฒิมาค้าน
หรือว่าไม่เห็นด้วยต่างตรงนี้
นั่นคือมันสวนทางหรือว่ามันปะทะกับความต้องการของประชาชน

เชื่อว่ามีโหวตครั้งเดียวเนี่ยแล้วได้ไหมคุณ ได้ด้วย ได้เป็นนายกเลย จบเลย ขอบคุณสำหรับการติดตาม ได้ ได้ ครับ ครับ

ปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวี